คุณผู้ชมครับมีเพิ่มเติมนะฮะวันนี้โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีครับบอกว่าทางครม.นั้นนะฮะมีการเคาะเปิดไฟบินจีน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับจะเริ่มวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี้ก็เป็นการสอดรับกับที่จะมีนโยบายวีซ่าฟรีให้กับคนจีนส่วนค่าไฟฮะปรากฏว่าลดอีกคราวนี้ ต่ำกว่าสี่บาทต่อหน่วยแล้ว เริ่มรอบบินกันยายนนี้เลยนะครับโดยทางคุณชัยวัชรงอืม ค่ะ ค์นะครับโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีแถลงผล
ประชุมคอรมอครับนายกแจ้งต่อที่ประชุม ได้รับทราบสั่งการต่อเนื่องจากการประชุมครั้งที่แล้วนะครับ
อยากให้เน้นเรื่องท่องเที่ยวโดยเฉพาะเพิ่มจำนวนนักท่องเที่ยวชาวจีนครับ
ตลาดใหญ่เนี่ยคือหลายพื้นที่ทั่วประเทศนะ

จังหวัดที่เป็นไม่ใช่เมืองท่องเที่ยวหลักเนี่ยนะฮะ
คนจีนก็มาเที่ยวอันนี้หมายถึงช่วงก่อนโควิดนะครับ
พอหลังโควิดก็เริ่มทยอยมากขึ้น
ปกติแล้วอย่างเช่นที่เชียงใหม่เนี่ยนะครับ
ทำการบินอยู่ที่สิบแปดชั่วโมงนะครับ
ก็คือเข้าใจว่าหลังเที่ยงคืนจะไม่มีไฟล์ทนะฮะ

กลับถึงประเทศนั้นอาจจะไปทำงานต่อได้เลย
ซึ่งนายกนั้นได้มีการไปดูพื้นที่ครับ

พูดคุยกับทางผอท่าอากาศยาน
ซึ่งผลคือสนามบินเชียงใหม่นั้น
จะเปิดให้มีไฟล์ทบินตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ตั้งแต่หนึ่งพฤศจิกายนเป็นต้นไป
ก็เป็นการสนองความต้องการของนักท่องเที่ยวจีนนะครับ
สอดรับกับนโยบายวีซ่าฟรีของจีน
เพื่อให้เกิดผลในทางปฏิบัติอย่างแท้จริง

ไปคุยกับประชาชนที่อยู่ใกล้สนามบินนะฮะ
ที่ได้อาจจะได้รับผลกระทบเรื่องเสียง

กระตุ้นการท่องเที่ยวอย่างเป็นรูปธรรม
เกิดประสิทธิภาพเป็นไปตามกฎหมายกฎระเบียบอย่างเคร่งครัด

ลดค่าไฟฟ้าจากเดิมนั้นจำได้ใช่ไหมฮะ
ก่อนหน้านี้มีข่าวจากหน่วยละสี่บาทสี่สิบห้าสตางค์เนี่ย
เหลือ สี่บาทสิบสตางค์
ก่อนหน้านะอันนี้ลดลงไปสามสิบ ห้าสตางค์นะครับอา ค่ะ
วันนี้ครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานนะครับคุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาค
รายงานเพิ่มเติมฮะหลังจากหารือกับทางกกพหรือว่าคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานเนี่ย
มีข่าวดีนะฮะค่าไฟลดลงได้อีกครับลดลงเหลือสามบาทเก้าสิบเก้าสตางค์ต่อหน่วย
ก็คือต่ำให้มันต่ำกว่าสี่บาทนะครับมีผลรอบบัญชีเดือนกันยายนถึงธันวาคมนี้
ระยะเวลาประมาณสี่เดือนสำหรับการลดค่าไฟฟ้าครับก็เป็นการช่วยลดภาระค่าครองชีพประชาชน
แล้วก็ช่วยเหลือภาคเอกชนด้วยนะครับอันนี้เป็นนโยบายล่าสุดนะฮะออกมาจากการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้